ต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่องหลอนกันบ้าง
หนังหน้าครูเห็นว่าตอนนี้เขากำลังเร่งถ่ายทำกันอยู่
แล้วตอนถ่ายไปนะก็มีแต่เรื่องราวชวนขนหัวลุกเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
หนึ่งในนักแสดงค่ะพี่แคนดี้รากแก่นนะครับ
บอกเลยว่าเป็นตัวแม่สายมูอย่างต่อเนื่องเลยนะ

แคนดี้นี่นะก็เดินทางไปรำถวายหนังหน้าครู
เรือนหนังหน้าครูนั่นเองคุณผู้ชม

ที่อยู่บนแท่นบนหิ้งเนี่ยคือหน้าของครูทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
การมารำถวายหนังหน้าครูในครั้งนี้ค่ะ
แคนดี้ตั้งใจจะมารำเลยหลังจากที่เจ้าตัวนี้นะ
เคยมาขอพรจากหนังหน้าครูเอาไว้
ตอนนั้นพี่แคนดี้บอกว่าขอว่าให้มีผลงานการแสดงดังปัง
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็อยากจะทำมากที่สุดค่ะ
หลังจากกลับไปยิ่งกว่าขนลุก
งานละครและภาพยนตร์ติดต่อเข้ามาเฉยเลยสี่เรื่องคุณผู้ชม
รวมทั้งเรื่องเนี่ยหนังหน้าครูนี่แหละค่ะที่กำลังจะถ่ายทำอยู่ วันนี้ก็เลยขอจัดองค์ทรงเครื่องมารำถวายทันที แล้วก็ขอถวายเครื่องบวชให้กับพระภิกษุสงฆ์ด้วยค่ะ เอาไปให้กับบวชพระใหม่เนาะที่แบบว่าใครที่อาจจะไม่สะดวกในเรื่องปัจจัย
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหนังหน้าครูทุกหน้าอีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะนอกจากพี่แคนดี้นี่อีกหนึ่งหนุ่ม
ฟิลกิติกรนี่หล่อคนนี้เลย
หนึ่งในนักแสดงเรื่องนี้ก็เดินทางมาร้องเพลงถวายหนังหน้าครูด้วย
แล้วก็รับพลังจากหนังหน้าครูเพื่อเอาเลิกเอาชัยและความเป็นสิริมงคลในการแสดง
เขาบอกว่าจังหวะร้องไปนะเหมือนอยากจะร้องไห้ตลอดเวลาด้วย

ก็มีหนังติดต่อมาสามเรื่องละครติดต่อมาหนึ่งเรื่อง
จากที่เราไม่เคยเล่นเลยนะเราก็ไม่เคยอยู่ในวงการนี้เลย
เราก็เลยถือโอกาสวันนี้ก็เลยมารำถวาย
เป็นไงระหว่างเมื่อกี้ที่ร้องเพลง
ร้องไห้สิครับเราส่งสายตาไปเหมือนว่าพี่นวลแบบว่า
คือเขามองเราแล้วเขาแบบคือเขามองเราแล้วปลื้มปิ่มอะไรอย่างนี้แบบ
รำถวายแล้ว ครับ อะไรอย่างเงี้ยตามที่เราได้แล้ว
ทำแล้วสบายใจปลื้มปิ่มเพราะว่าอะไรสิทธิ์มีครูทุกคนนะคุณผู้ชม
ก่อนที่ทั้งคู่จะขอโชคลาภจากพี่นวล
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยู่ภายในเรือนหนังหน้าครูค่ะ
ด้วยการล้วงลูกปิงปองคนละหนึ่งลูก

อันนี้เขาบอกว่าพี่นวลมอบให้มานะคะ

แต่ว่าถ้าเราดูหน้าจอตอนนี้ถ้าเราดูหน้าจอตอนนี้อาจจะเป็น๑๑๕
แต่ว่าจริงเขาก็คือเขียนเลขหนึ่งเลขห้าไว้รอบ
ทิศไหนทางไหนก็จะเป็นเลขหนึ่งเลขห้าอย่างนี้นะคะ

ดูแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมคุณผู้ชมนะ